สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับติดตามผลการแข่งขันกีฬาแล้วก็ข่าวกีฬาอื่นน่าสนใจกันบ้างนะครับ
คู่แรกเตะอยู่ตอนนี้ครับเข้าสู่ครึ่งหลัง
ความพร้อมของสองคู่หลังจากนี้เป็นอย่างไรติดตามครับ
เกมการแข่งขันนะครับที่กำลังเตะกันอยู่นะครับ
ในรอบสิบหกทีมคู่แรกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ตามหลังโปแลนด์อยู่ศูนย์ต่อหนึ่งในโปแลนด
ประตูจากยาคูปาซิคอสกี้นะครับส่วนอีกสองคู่ในคืนนี้นะครับ
อย่าลืมติดตาม ห้า ทุ่มเวลส์นะครับเจอกับไอแลนด์เหนือนะครับ
แล้วก็ตีสองโครเอเชียจะพบกับโปรตุเกสครับ โปรแกรมในค่ำคืนนี้ครับ
ตลับขับตานอนกันอีกครั้งหนึ่งครับพรุ่งนี้วันหยุดสำหรับหลายคนครับ
ความพร้อมคู่ของเวลส์นะครับแชมป์ในกลุ่มบี
ทำศึกดาร์บี้แมชแห่งสหราชอาณาจักรพบกับไอแลนด์เหนือนะครับ
อันดับสามของกลุ่มสี่ทีมมังกรแดงครับ
ของกุญซือคริสโคแมนนะครับกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
ประสานงานกับแกเด็ดเบลระหว่างแซมโวคกับทางจอห์นนี่วิลเลียม
หรือว่าฮารับซันคานูขณะที่ตำแหน่งอื่นนะครับอารอนแรมซี่ซึ่งทำหนึ่งประตูสามแอส
รวมทั้งโจอาเล่นกองกลางจากลิเวอร์พูลนั้นพร้อมในการลงสนามอยู่แล้วครับ
ขณะที่ไอแลนด์เหนือเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สำคัญครั้งแรก
ตั้งแต่เวิลด์คลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะยึดผู้เล่นในชุดเดิมจากเกมที่พบกับยูเครนและเยอรมนี
ก็หวังทีเด็ดจากลูกเซตพีชนะครับเพราะว่าสิบประตูหลังสุดในเกมระดับนานาชาติ
มาจากลูกตั้งเตะถึงเจ็ดประตูแบ่งเป็นเตะมุมสี่ครั้งแล้วก็ฟรีคิกอีกสามครั้ง
จากบาเซลน่าพร้อมในการลงสนามเช่นเดียวกันครับ
ข้ามไปที่ประตูเกตลูกทีมของเฟอร์นโดซานโตสก็เชื่อว่า
สองประตูของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำได้ในเกมเสมอกับฮังการีสามสาม
จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับดาวยิงจากเรียมาริด
โดยจะประสานงานกับนานี่ที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสเป็นเกมนัดที่หนึ่งร้อยครับ
คู่นี้ครับเจอกันมาสามครั้งโปรตูเกตเอาชนะโครเอเชียได้ทั้งหมด
รวมถึงในรอบแบ่งกลุ่มยูโร เก้าหก นะครับซึ่งโปรตุเกสนั้นชนะไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับ
ช่วงนี้มีแคมเปญหลายงานนะครับให้ติดตามกันครับโดยดีเจเพชรจ้าแล้วก็ดีเจภูมินะครับ
สองคู่ซีก็เชิญชวนแฟนบอลร่วมเชียร์บอลยูโรกับโครงการช้างฟุตบอลโมเมนต์โพล
ซึ่งโพลนี้นะครับอัปเดตล่าสุดพบว่านักเตะที่ถูกพูดถึงมากสุดในโลกโซเชียลตอนนี้
ก็คือดิมิทีปาเยสนะครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศส
อันดับสองเป็นแกเรตเบลจอมทัพทีมชาติเวลส์นะครับ
ขณะที่โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของโปรตุเกสนั้นอยู่อันดับห้าเท่านั้นครับ
ผู้ชมสามารถติดตามผลของช้างฟุตบอลโนเมนต์โพลได้นะครับ
พร้อมกับร่วมโหวตร่วมเชียร์เหล่านักเตะในยูโร
ส่วนกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนจะรู้กันดีนะครับ
ถ้ามีบอลโทรเมนต์ใหญ่ไม่ใช่บอลโลกและบอลยูโร
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับร่วมสนุกกันได้ในการส่งปรายศนียบัตร
ทายกันว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโรในครั้งนี้
เพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเงินสดสิบล้านบาทหนึ่งรางวัล
แล้วก็รางวัลที่สองนะครับเงินสดหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัล
สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคม
ก็คือก่อนนัดชิงที่จะชิงวันที่สิบกรกฎาคม๑วัน
ต้องส่งก่อนเวลาหกโมงเย็นด้วยนะครับ